แต่ที่แน่ก็คือถ้าคุณทักษิณกลับมาจริงสิบสิงหาคมนี้นะ
คุณทักษิณอยู่ในฐานะผู้ที่หลบหนีคดี
นะครับก็อย่างที่ทราบเป็นถ้าเกิดว่าถ้าทางคดีเขาก็บอกว่าเป็นผู้ต้องขังนักโทษที่หลบหนีคดี
มันมีคดีที่ตัดสินจำคุกไปแล้วเนี่ยณขณะนี้สี่คดี
แต่ว่าคดีหนึ่งหมดอายุไปแล้วเนื่องจากหนีคดีเกินสิบปี
แต่ในสามคดีของคุณทักษิณในขณะนี้ ที่สารดีกาตัดสินพิพากษาจำคุกไปแล้วเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยมันสิบปีค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาถึงประเทศไทย
มันต้องมีกระบวนการขั้นตอนต่างทางกฎหมายอย่างแน่นอน
คุณอุ้งอิงก็ยืนยันว่าคุณพ่อกลับมาถึงก็ต้อง
เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอน
ถ้าดูตามขั้นตอนต่างนะครับจำได้ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้ตอนมีข่าวว่าคุณทักษิณจะกลับก่อนวันเกิดใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเลื่อนออกไปบอกเดี๋ยวรอให้การเมืองนิ่งก่อนเนี่ย
ตำรวจนครบานเตรียมแผนรักษาความปลอดภัยหรือว่าเส้นทางต่าง
ที่จะต้องนำตัวคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปสู่เรือนจำ นะฮะ อืม
ซึ่งเส้นทางนั้นเนี่ยนะฮะในการประชุมของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อสิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะนะ มีการเตรียมแผนเส้นทางหลักเส้นทางรองเอาไว้เป็นตุ๊กตานะครับ
มีทั้งหากเครื่องบินมาลงที่ สนามบินดอนเมืองจะใช้เส้นทางไหน
หากเครื่องบินที่คุณทักษิณโดยสารมามาลงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิจะไปเส้นทางไหน
นี่นะฮะทางบรชนเขาบอกเขาต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนทางสถานการณ์
เมื่อคุณอุ้งอิงแพทองทานประกาศชัดว่าคุณพ่อจะมาทางสนามบินดอนเมือง
ก็เลยทำให้เหลือสองเส้นทางที่ทางบชนเนี่ยได้เตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เส้นทางแรกก็คือถ้าอยู่ในเวลาราชการนะครับจากสนามบินดอนเมือง
เจ้าหน้าที่รัชธรรมเนี่ยจะไปรอรับที่สนามบิน
ซึ่งจะต้องนำตัวเนี่ยไปส่งที่ศาลดีกาที่สนามหลวงก่อน
เพื่อไปฟังคำสั่งสารต่างแล้วถึงจะส่งต่อไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็จะเป็นเรือนจำสำหรับนักโทษที่มีอัตราโทษเนี่ย
น้อยกว่าสิบห้าปียังไงก็ต้องไปที่นั่น
เส้นทางที่สองนะครับหากมานอกเวลาราชการ
จะต้องนำตัวไปพักที่สถานคุมตัวพิเศษของกองบัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีก่อนต้องไปอยู่ตรงนั้นก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นถึงนำตัวไปยังศาลดีกาสนามหลวง
ฟังคำสั่งสารต่างเรียบร้อยแล้วถึงส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
พลตมตรีมนตรีแป้นเจริญผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองนะครับ
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ท่ากัศยานดอนเมือง
บอกว่าตอนนี้ได้เตรียมแผนในการรับตัว นายทักษิณเอาไว้แล้วนะฮะ
ซึ่งความจริงก็เตรียมไว้นานแล้ว ถ้าเป็นไปตามที่คุณแพทองธารระบุ
เมื่อคุณทักษิณมาถึงสนามบินดอนเมือง ทางตมก็ต้องตรวจสอบเรื่องของหนังสือเดินทางตามระบบก่อน
แล้วพอพบว่าบุคคลนั้นที่จะเข้าเมืองเนี่ยมีหมายจับหรือว่าเป็นผู้ต้องโทษในคดี
ก็ต้องแจ้งข้อหาและคุมตัวไว้ เพื่อรอให้ทางตำรวจนครบาลมารับตัวไปดำเนินการต่อ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่ได้ประชุมร่วมกันเอาไว้
ระหว่างตมกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ส่วนทางรัชธรรมนะครับ อธิบดีกรมราชธรรมนายอายุสินทบพันธ์
วันนี้ก็ได้แจกแจงขั้นตอนนะครับบอกว่าเมื่อคุณทักษิณเดินทางมาถึงสนามบินนะฮะ
ก็คือดอนเมืองตมจะรับตัวเพื่อทำบันทึกจับกลุ่ม
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะไปนำตัวคุณทักษิณนะฮะจากสนามบิน
เพื่อไปรับทราบคำพิพากษาของศาลดีกา เมื่อเสร็จขั้นตอนของศาลแล้ว
เจ้าหน้าที่เรือนจำก็จะรับตัวคุณทักษิณ ส่งไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เมื่อไปถึงเรือนจำนะฮะก็จะต้องมีการทำทะเบียนประวัตินะครับ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะฮะคุณทักษิณเนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องขังสูงอายุ
คืออายุเจ็ดสิบสี่ปีเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจร่างกายตรวจโรคประจำตัวต่างนะครับ
หากมีโรคประจำตัวที่ต้องรักษาตัวต่อเนื่อง
ทางราชธรรมต้องนำตัวไปอยู่ที่ห้องกักโรคของทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมก่อน
แล้วต้องทำการกักโรคด้วยเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลรัชธรรมเนี่ยประมาณสิบวันนะฮะ
จากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการรักษาโรคถ้ามีโรคนะ
ก็ต้องไปอยู่ที่หอผู้ป่วยคล้ายกับกรณีของคุณทาริสเพ็งดิต
ซึ่งการไปอยู่หอผู้ป่วยจะอยู่นานแค่ไหนไม่มีการกำหนดเวลาเอาไว้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของบุคคลคนนั้น
แต่ถ้าไม่มีโรคอะไรเลย ก็เข้าสู่กระบวนการคุมขังตามปกติ
ของผู้ที่ต้องรับโทษของนักโทษในแดนต่างๆในห้องต่างๆในชั้นต่างๆตรงนั้นก็ว่ากันไป ค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็อยากจะถามเรื่องคุณทักษิณกลับบ้านนี่แหละ
ว่านายกมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้นายกประ
ชมหลายหลายเรื่องเหมือนกันนะคะเป็นการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระเบียบวาระการประชุมนี่เยอะเลยทั้งเรื่องรายงานผลการดำเนินการของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้านวินัย
ด้านอุทธรณ์ด้านบริหารทรัพยากรบุคคล แล้วก็ด้านกฎหมายแล้วก็เรื่องอื่นๆอีก อย่างที่บอกสองชั่วโมงกว่า นักข่าวก็รอ พอประชุมเสร็จจบปุ๊บ นายกเดินลงมาโอ้โหนักข่าวจ่อไมค์เลย ไม่ได้ถามถึงการประชุมเลยแม้แต่เสี้ยวเดียวนะคะ อ่า
ประชุมออกมาเป็นยังไงบ้างถามคำถามแรกเลย บังเอิญประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พอดีเลยนะ ใช่ คำถามแรกที่นักข่าวถามเลยบอกว่านายก นายกคิดเห็นยังไง
ทักษิณบอกจะกลับสิบสิงหาคมนี้นายทักษิณบอกแบบนั้นนายกว่ายังไง
นายกบอกก็ตามกระบวนการ มีคนไปรับก็เป็นไปตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายไง
เอาแล้วต้องสั่งการอะไรเจ้าหนี้เป็นพิเศษไหมอุ้ยพลเอกประยุทธ์สวนทันทีเลยนะ
สวนกลับมาบอกทำไมอะไรก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีสั่งเหรอ
ตำรวจเขาก็มีขั้นตอนมีมาตรการอยู่แล้วใครจะไปใครจะมายังไง
เขาก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันหมดนั่นแหละ แล้วที่คุณทักษิณเขาวิดีโอคอลคุยกับกลุ่มคนอุบลบอกกลับแน่เที่ยวนี้กลับแน่
นายกว่ายังไง นายกถามเลยค่ะ กลับจริงหรือเปล่าล่ะ
นอกจากนายกที่เป็นเป้าหมายแล้วเห็นคนข้างๆนายกเมื่อกี้ไหมคะอยู่
เอกดำรงศักดิติประพัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่นักข่าวอยากจะถามเหมือนกัน
นักข่าวก็พยายามถามบอกพบตรแล้วยังไงอะคือมีขั้นตอนการรับตัวอะไรยังไงแบบไหนสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมท่าน
นู่นพบทรเดินขึ้นไปประชุมต่อแล้วนะคะ ยิ้มยิ้มให้แต่ไม่ได้ตอบอะไร
หลังประชุมเสร็จปุ๊บกลับลงมาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมอะค่ะ
อาจจะเห็นว่าทางนายกได้ ตอบคำถามไปแล้วหรือเปล่านะครับ